เกษตรทำเงินวันนี้จะพาไปดูเกษตรกรที่เขาเดินทางกลับบ้านเกิด

หมูที่เขาเลี้ยงไม่ธรรมดาเป็นหมูลูกครึ่ง
ผสมกันระหว่างจีนกับญี่ปุ่น
เหม๋ยซานกับคุโรบุตะมาฟีเจอร์ลิ่งกัน
อะไรจะเกิดขึ้นก็เกษตรทำเงินไง

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรเลี้ยงหมูดำเหม๋ยซานคุโรบุตะ
จากการลองผิดลองถูกจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
ด้วยรสชาติเนื้อหมูที่อร่อย
เป็นที่ติดอกติดใจในท้องตลาด

ดำถึงอร่อยมีมันแทรกอยู่ในเนื้อ

เกษตรกรเขาเลี้ยงหมูดำเหมยซานคุโรบุตะ

อยากรู้แล้วตามมาเลยครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่นี่
เกษตรกรเขาเลี้ยงหมูดำให้อารมณ์ดี
อยู่ที่อำเภอดอนชัยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
เจ้าของฟาร์มก็คือพี่พิชยาภานรงชัยอายุ สามสิบแปด ปี
เดินทางกลับมายังบ้านเกิดในยุคแรกที่โควิดสิบเก้าระบาด
แล้วหันหน้าเข้าสู่ภาคเกษตรกรรมอย่างเต็มตัวครับ
หมูดำเหมือยซานคุโรบุตะที่นี่เป็นการรวมกลุ่มของชาวบ้าน
ในพื้นที่ที่ทำกันเป็นเครือข่าย
ซึ่งเป็นการจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหมูดำเหมยซานเกษตรพอเพียง
ด้วยการกระจายเลี้ยงเป็นแบบครัวเรือนไม่ได้เลี้ยงแบบเป็นจุดใหญ่ที่เดียว
และแต่ละครัวเรือนจะเลี้ยงหมูดำประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัว
เพราะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพชุมชนรอบข้างด้วย
ฟาร์มหมูต้องไม่มีกลิ่นเหม็นที่นี่จึงเลี้ยงแบบหมูหลุมครับ
หมูดำรูปร่างสวยได้ผ่านการคัดเลือกผสมสายพันธุ์มาแล้วระหว่าง
พี่พิชยาภาให้ความสำคัญอย่างมากเลยใช่ไหมครับ
บดรวมกับหัวปลาและกล้างปลานินตากแห้งโดยให้ทานสลับกับหยวกกล้วย
ที่ปลูกเอง ที่นี่เน้นมากเลยใช่ไหมครับพี่พิชยาภา
จะไม่มีการให้อาหารเม็ดเด็ดขาด
โดยสูตรอาหารที่เขาใจก็คือเขาใจเข้าที่เขาปลูกเอง ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเมื่อเขามี
วัตถุดิบที่ใจเลี้ยงหมูเช่นหญ้าเขาก็ปลูกเอง
แล้วก็หนังบางเจ้า เกษตรกรที่นี่เน้นการทำเกษตรแบบอินทรีย์

จนเป็นสินค้าเกรดพรีเมียม
หาจุดเด่นสร้างจุดขายและรู้จักขยายเครือข่าย
ที่นี่จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ
ว้าว ว่า คำถามเกิดขึ้น
ไอ้เนื้อหมูหมูดำเหมยซานคุโรบุตะเนี่ยรสชาติเนื้อสัมผัสเป็นไง
มีคนเคยบอกมันจะเป็นแบบนี้เวลาไปทอดเนี่ยมันจะไม่แห้ง
มันจะไม่แห้งเหมือนหมูทั่วไป
อารมณ์คล้ายเหมือนเนื้อทอด
ที่เป็นเนื้อสเต็กแบบมีเดียมแรร์
คุณพูดอย่างนี้แล้วคือสั่งมาเลยได้ไหม
แต่ผมได้ยินมานะผมยังไม่เคยกิน
มีคนเล่าให้ผมฟังเฉยมันเป็นอย่างนี้
อดีถ้าอย่างนั้นต้องไปลองต้องไปลอง
ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีมากเหมือนกันนะคะ